อีกครั้งนะครับที่สหรัฐภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนว่าจะถอยห่างจากความร่วมมือในเวทีโลกไปทุกทีนะครับ
ล่าสุดสหรัฐประกาศถอนตัวจากคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
ก็ทำให้สร้างความกังวลกับหลายฝ่ายนะครับว่าจะส่งผลกระทบต่อการติดตามแก้ปัญหาสิทธิมนุษยชนทั่วโลกหรือไม่

ที่นั่งของผู้แทนจากสหรัฐว่างเปล่า
หลังสหรัฐประกาศถอนตัวจากการเป็นสมาชิก
และหลังสหรัฐประกาศถอนตัวจากการเป็นสมาชิก

โดยนิกกี้เฮลี่ทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติยังวิจารณ์รุนแรง
เช่นการรับจีนคิวบาร์เวเนซูเอล่า
ที่ถูกกล่าวหาละเมิดสิทธิมนุษยชนเข้ามาเป็นสมาชิก
รวมถึงยังโจมตีว่าหน่วยงานนี้มีอคติกับอิสราเอล
ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังเดือนที่แล้ว
ต่อผู้ประท้วงชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา
โดยกองทัพอิสราเอลที่สหรัฐเป็นหนึ่งในประเทศ

แม้การถอนตัวของสหรัฐอาจไม่ใช่เรื่องช็อกโลก
จากที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลอดีตประธานาธิบดี
รวมถึงท่าทีหลายอย่างในช่วงที่ผ่านมา
แต่นี่ก็สร้างความผิดหวังให้หลายฝ่าย
โดยเซอิดราอัตอัลฮุเซน
ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
ชี้ว่านี่เป็นการตัดสินใจที่น่าผิดหวัง
แต่ก็เป็นแรงสำคัญของการทำให้เกิดความเป็นธรรม
การถอนตัวเท่ากับจงใจบ่อนทำลายสิทธิมนุษยชนของทุกคน
โดยนักกิจกรรมจำนวนมากยังมองว่าความเคลื่อนไหวนี้ของสหรัฐ
ส่งผลกระทบต่อการติดตามและแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน

จากความรับผิดชอบของสหรัฐต่อหลักสิทธิมนุษยชน
อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอล
กลับชื่นชมขอบคุณผู้นำสหรัฐต่อการตัดสินใจนี้
นี่ถือเป็นอีกครั้งที่รัฐบาลทรัมป์ถูกมองว่ากำลังนำสหรัฐ
ถอยห่างจากความร่วมมือในเวทีโลก
หลังได้ประกาศถอนตัวจากความตกลงปารีสลดโลกร้อนมาแล้ว
โดยความเคลื่อนไหวนี้ยังเกิดขึ้นไล่เลี่ย
กับที่รัฐบาลทรัมป์กำลังถูกวิจารณ์
ต่อนโยบายจัดการผู้อพยพ
ซึ่งรายงานระบุว่าในช่วงวันที่ ห้า พฤษภาคม
ถึงเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
มีการแยกเด็กกว่า สองพันสามร้อย คนออกจากพ่อแม่
ข้ามชายแดนเม็กซิโกเข้ามาในสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย
ซึ่งค่าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
เรียกร้องยุตินโยบายดังกล่าว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน